จะมีการคลายล็อกดาวน์บางส่วนในวันที่หนึ่งกันยาที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ
เรามาดูสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ล่าสุดกันหน่อย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดลดลงอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย
ถ้าไปดูตัวเลขในวันนี้กันแบบชัดๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
แต่ว่าถ้าไปดูยอดที่ติดเชื้อสะสมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น รายนะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ยังสูงอยู่ค่ะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกศพ
เสียชีวิตสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ศพ แล้วก็มีคนหายป่วยกลับบ้านนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ
ตัวเลขในกรุงเทพมหานครต้องจับตาค่ะ
ถึงแม้ว่าจะลดลงนะคะวันนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ราย
แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยน่าห่วงนะคะคุณนัทพงศ์
ประจวบคีริขันเนี่ยเจอคลัสเตอร์ใหญ่เลยที่ศูนย์ฝึกรบพิเศษค่ายฤทธิรือชัย
สังกัดตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรที่บ้านป่าละอูตำบลห้วยสัตว์ใหญ่
เขาไปตรวจพบตำรวจนายสิบจบใหม่จากจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งเข้ามารับการฝึกพิเศษ ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สามร้อยสี่สิบ นายเป็นคลัสเตอร์เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ
นายตรวจเจอสามร้อยสี่สิบนาย
ตำรวจทุกนายพบว่ามีประวัติการฉีดซีโนแวคแล้วคนละสองเข็ม
แล้วก็พักอยู่แต่ในค่ายตลอดระยะเวลาของการฝึก
ก็เลยต้องส่งตัวทั้งหมดเข้ารับการรักษานะคะทุกนายก็มีสภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาอยู่นะคะ
คลัสเตอร์นี้เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะมาจากการแพร่ระบาดในหมู่บ้านกะเหลี่ยงป่าละอูบน
ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีการแพร่ระบาดติดเชื้อจำนวนมากจนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องสั่งปิดหมู่บ้าน สิบสี่ วันนะคะ
ในค่ายเนี่ยในค่ายนี้มีแม่ครัวเป็นชาวกะเหลี่ยงทำหน้าที่คอยทำอาหารเลี้ยงแล้วที่ผ่านมาเขาก็ให้อยู่แต่ในค่ายฝึกแต่ว่า
คาดว่ามีการลักลอบออกไปหาเพื่อนชาวกะเหรี่ยงด้วยกันก็เลยเอาเชื้อกลับเข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็กลายเป็นคลัสเตอร์อย่างที่เห็นนี่เนี่ยค่ะ

ฟังด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่อยู่ในพื้นที่บ้านหนองตาดบ้านหนองแวง
บ้านตาจงตำบลตลาดไซอำเภอชุมพวง
คุณผู้ชมท่านไหนที่ซื้อโรตีจากรถเร่ขายโรตีค่ะ
ช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าสิงหาคม
ขอให้รายงานตัวต่ออสมหรือแจ้งไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ด้วย
ไปรับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด่วนเลยนะคะ
เพราะว่าคนขายโรตีติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วเขาบอกว่าเขาไปตระเวนขายโรตีในสามหมู่บ้านนี้
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อโรตีไปกิน
ก็มีความเสี่ยงนะคะที่อาจจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าได้

บ้านหนองตาดบ้านหนองแวงบ้านตาจงค่ะที่อำเภอชุมพวงค่ะ